ที่วัดพระธาตุพนมเนี่ยนะคะ ตอนนี้เลยทั้งพระทั้งเณรเลยของวัดเนี่ย

เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาก็ไปตรวจให้ทั้งพระทั้งเนรละค่ะ
เพราะว่าคนที่ไปท่องเที่ยวเนี่ยก็ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ
แล้วก็ยังสั่งกักตำรวจสองนายที่อาจจะเสี่ยงติดเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนครพนมก็เลยระดมทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาลงพื้นที่ค่ะ
เพื่อมาตรวจคัดกรองผู้ป่วยก็คือทั้งพระทั้งเนรทั้งเด็กวัด
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ในวัดพระธาตุพนม หลังจากที่มีเซียนมวยที่ใช้ชื่อ เฟซบุ๊ก ว่า
นราธิเบศทองดำเนี่ยออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอว่าเขาเดินทางมากับเพื่อน
นามัศกาลองค์พระธาตุพนมเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
พอกลับถึงกรุงเทพปรากฏว่ามีอาการมีไข้ครั่นเนื้อครั่นตัว
เข้ารับการตรวจแล้วก็เจอจริงว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าต้นเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขาไปที่สนามมวย
ก็เลยออกมาเผยแพร่ข้อมูลนี้เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
ต่อมาก็มีคำสั่งให้ตำรวจสพธาตุพนมยศดาบตำรวจสองนาย
พร้อมคนใกล้ชิดในครอบครัวต้องกักตัวเองในบ้านพักเนี่ยค่ะ
ลักษณะคือต้องไต่ราวบันไดแบบนี้ขึ้นไปเพราะมันมีหลายชั้นนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้ตำรวจเองและครอบครัวก็ต้องกักตัวในบ้าน
เฝ้าดูอาการ สิบห้า วันเหมือนกัน เพราะว่าก็มาดูแลความเรียบร้อยที่นี่เนี่ยนะคะ
แล้วก็ประสานทั้งแพทย์พยาบาลให้ตรวจดูอาการเบื้องต้น
แต่ก็ยังไม่พบว่ามีไข้แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังค่ะ
นอกจากนี้ยังมีตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
ที่ไปกราบไหว้ภายในองค์พระธาตุพนมในวันเดียวกันอีกแปดนาย
ซึ่งตอนนี้ก็กักตัวเองภายในบ้านพักเหมือนกันนะคะ
กว่าจะปลอดภัยจากการติดเชื้อ
จากการตรวจคัดกรองเบื้องต้นพบว่ามีพระเพียงแค่หนึ่งรูป
ที่ติดตามคณะที่เข้าข่ายต้องกักตัว สิบสี่ วันภายในกุฏินะคะ

ส่วนพื้นที่ในวัดเช่นจุดทำบุญต่างยังคงเปิดตามปกติ
แต่กำชับประชาชนนักท่องเที่ยวช่วยกันป้องกันด้วยนะคะ
ป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยในการเข้ามาทำบุญที่วัด
รวมถึงจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยเฝ้าระวังคัดกรอง
ยาฆ่าเชื้อในพื้นที่วัดเพื่อเป็นการเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดต่อไปนะคะ อืมก็ถ้าเข้าไปทำบุญก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ พกเอาแอลกอฮอล์ล้างมือบ่อยๆใส่แมสใส่หน้ากากอนามัยป้องกันเอาไว้ ปลอดภัยที่สุดนะคะ ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ